สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามาเตรียมพบกับหมอลำคนใหม่
เล่นมุกหน่อยได้ไหมเห็นมนต์นึกว่ามนต์สิทธิ์
เป็นพิษน้องตีเนาะ
นะคะคุณค่ะบอกเลยนะเราพูดเขานำเขาไปก่อนนะจ๊ะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเนี่ยเขาเป็นความฝันอันสูงสุดเลย
เขาอยากเป็นพระเอกหมอลำคุณเออนะคะ
พ่อยกแม่ยกเตรียมมาลัยไว้เลยนะคะไว้คล้องได้เลยค่ะ
คือบันเทิงไทยรัฐได้เปิดใจนะคะ
หนุ่มนักร้องดังตรีชัยนรงค์บอกว่าอุ้ยเป็นความฝันส่วนตัวของผมเลยครับพี่
อยากจะเป็นพระเอกหมอลำเต็มตัวกับเขาบ้าง
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็มีโอกาสได้ไปร่วมแจมนะ

แฟนหมอลำให้การตอบรับอย่างดีมาก
ก็เป็นการแบบจุดประกายความฝันของตัวเองมากยิ่งขึ้นค่ะ
ก็คือจริงด้วยตัวของดนตรีนะคะ
คุณตรีเองก็เคยสวมชุดแบบเต็มยดแบบนี้

เออพระเอกหมอลำก็เข้าทีเหมือนกันนี่หว่า
เออบอกเลยว่าเนี่ยเขาภูมิใจนะ
แล้วก็ติดใจเวทีหมอลำมากเลย
ถือเป็นโอกาสนะฝากเนื้อฝากตัวผ่านบันเทิงไทยรัฐเลยละกัน
คณะหมอลำคณะไหนสนใจหนุ่มหล่อหน้ามนต์คนนี้ไปร่วมเวทีติดต่อมาโลดเด้อค่ะเด้อ ความฝันอีกอย่างหนึ่งของตรีชาลงอยู่แล้วที่อยากจะ เป็นหมอลำเราเองก็ได้
หลาย ๆ วงอย่างเช่น พ่อพ่อเอ๊พ่อพ่อเอ๊พ่อเปียวงระเบียบวาทะศิลป์เนี่ยเป็นวงที่ผมรักมากๆอยู่แล้วคือพ่อเป็นพ่อที่ผมรักอยู่แล้ว แล้วท่านก็แบบเอ็นดูเรา นะครับ เราก็จะได้สัมผัสกับท่าน หรือหลาย ๆ วงอย่างเช่น วงพี่โจ วง สาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่าวงศิลปินผู้ไทยอะไรเงี้ยครับ
คือเราได้มีโอกาสได้เข้าไปสัมผัสกับเขา
ถ้าถ้าเราถ้าบอกพ่อว่าขอขึ้นลำพ่อก็จะให้เลยแหละครับ
แต่ว่าเราก็คงต้องฝึกต้องฝึกฝนก่อนนะครับในในการจำกรลำอะไรอย่างนี้ครับ
ถ้าเกิดว่าตี๋ชัยณรงค์อยากขอไปร่วมแจมไปร่วมแบบเออใส่ชุดเพชรแล้วขึ้นลำกับวงหมอลำนี่
สิเปิดรับตีแช่ลงมาน้องนะครับ
อนขนาดนี้ นะคะแหมอ้อนขนาดนี้ก็ต้องเปิดรับแหละจ้ะลูกอ้อนเนี่ยที่หนึ่งเลยจ้ะ
และนี่เลยคนนี้ยืนหนึ่งมาก่อนการเรื่องช่อดอกไม้เงินสด จริง
คุณผู้ชมค่ะจำได้ไหมคะแฟนเนี่ยเขาเคยให้เป็นช่อดอกไม้เงินสดนะคะ
แฟนส่งมาให้ถึงบ้านเลยโอ้โหอลังการงานสร้าง
เป็นของขวัญวันเกิดให้ตรีค่ะคุณผู้ชมค่ะอลังการงานสร้างขนาดนี้
ตรีเนี่ยเล่าให้ฟังว่าโอ้โหผมน่ะตื่นตั้นใจห้องหายเลยเออนะคะ
ตรีบอกว่าไม่รู้จะบรรยายความรู้สึกออกมายังไง
ทั้งที่สถานการณ์โควิดเนี่ยนะโอ้โหบอกเลยว่าหลายคนลำบากนะ
แต่ก็ส่งของขวัญมาให้นะคะส่งทั้งความรักมาให้บอกเลยนะคะ
เจ้าตัวเนี่ยขอบคุณจ้าขอบคุณจริง
รักเจ้าที่สุด
ใช่ดีพี่ผมเห็นแล้วก็รู้สึกแบบ มันใจหายด้วยแบบทุกปีเนาะ
ขอบคุณมากๆเลยอะ เขา ทำให้เราได้แบบ ไม่รู้ว่าจะตอบแทนเขายังไง
เหนือความคาดหมายมาก อืม ครับ ขอบคุณจากหัวใจสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง
ที่ที่ทุกคนคอยสนับสนุนเรา

พูดตรงนะที่เขาดังเพราะว่าเขาเนี่ยกระตันยูนี่แหละ
กระทันยูต่อทั้งพ่อแม่ด้วยนะคะแล้วก็แฟนคลับด้วย
ที่เรานำมาฝากคุณทุกคนกันนะ